ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยอีกหนึ่งบุคคลซึ่งเป็นอดีตตำรวจสันติบาลไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
นายสันทนประยูณรัฐวันนี้ไปเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ
เสนอแนะเรื่องการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
นี่ไปด้วยนะคะเสนอให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้วิธีพิจารณาจากลำดับอาวุโสค่ะ
และความรู้ความสามารถนะคะโดยนายสันทนะเนี่ยบอกว่า
ให้พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรที่อาวุโสอันดับหนึ่งเนี่ย
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ประเมินผลงานภายในหกเดือน
ถ้าไม่ผ่านก็ถูกพิจารณาสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ได้ทันที
แล้วก็ให้แคนดิเดตลำดับต่อไปขึ้นมาทดลองงานแทน อันนี้คุณสันทนะเสนอแบบนี้นะคะ
แล้วก็เสนอแต่งตั้งโยกย้ายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
โอนให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีหนึ่งปี
เพื่อเป็นการเคลียร์ตัวเองจากกรณีที่ถูกตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านพัก

มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์จากเว็บพนันออนไลน์
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป
เพื่อให้แสดงความรู้ความสามารถในงานสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปราม
และเสนอให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอาวุโสอันดับสี่
ไปรับราชการตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ซึ่งถ้าหากพลตำรวจเอกรอยไม่ผ่านการประเมินผลงาน
ก็ให้โอนย้ายสับเปลี่ยนเพื่อแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
กลับมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน
เข็ดให้เสร็จสรรพเลยค่ะ ไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ครับ หนึ่งปีเคลียร์ให้จบเถอะ มันต้องเคลียร์ไหมขนาดนี้ สุรเชษฐ์ยังต้องเคลียร์กับผมอีกเยอะนะสุรเชษฐ์เคยทำอะไรไว้กับผม วันนี้ไง ได้เห็นใครถ้าหากมั่นใจ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เตรียมไว้ด้วย ผม รออยู่ สิบห้าคดี ผมจะยื่น หรือฟื้น
เป็นคดีสำคัญทั้งสิ้น ซึ่งประชาชนสังคมให้ความสนใจ
คดีรับให้ได้ เตรียมตัวไว้
อยากเป็นดีนักและตอบให้ได้ทุกคำถาม

นี่ครับคุณสันทนะนี่ก็เสนอแบบเสร็จสับเลยนะ

ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไปอยู่สมช ใช่ไหม ใช่

โอ้โหนะแต่ว่าน่าสนใจก็มาเป็นข่าว
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะว่าใครเคลื่อนไหวอย่างไร

ทันทีที่นายกรัฐมนตรีแถลงข่าวนะครับเรารายงานให้ทราบทันทีนะ